ชาวบ้านที่ได้ออกมาเรียกร้องนะครับเพื่อให้คสชนั้นยกเลิกคำสั่งเว้น
บังคับใช้กฎหมายผังเมืองแบบรวมในเขตเศรษฐกิจพิเศษ
นั่นก็เป็นเพราะว่าบางส่วนเขาก็ยังคงกังวลนะครับว่าจะไม่มีส่วนเข้าไปพิจารณา
ในเรื่องที่อาจจะส่งผลกระทบในพื้นที่ของพวกเขาได้นะครับ
แม้ว่าอธิบดีกรมโยธาธิการและผังเมืองยืนยันนะครับว่ายังมีกฎหมายอื่นที่จะเข้าไปควบคุม
และกฎหมายที่จะบังคับใช้กับเขตเศรษฐกิจพิเศษเข้มข้นกว่ากฎหมายเดิมก็ตาม
ติดตามเรื่องนี้จากคุณระพีพันธ์เรือนศรีครับ
เลย
ไร่ยาสูบกว่า เจ็ดร้อยยี่สิบ ไร่ในพื้นที่ตำบลโป่งผา อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงรายแห่งนี้
ได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการนโยบายเขตเศรษฐกิจพิเศษ
และได้รับการยกเว้นเรื่องกฎหมายผังเมืองและกฎหมายว่าด้วยการควบคุมอาคาร
รวมถึงการยกเว้นการใช้บังคับกฎกระทรวง ให้ใช้บังคับผังเมืองรวมสำหรับการประกอบกิจการบางประเภท
ตามคำสั่งหัวหน้าคสชที่ สาม และ สี่ ทับ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งกำลังเป็นประเด็นปัญหาในหลายพื้นที่
และเกรงจะได้รับผลกระทบจากโรงงานอุตสาหกรรม
แต่ข้อกังวลดังกล่าวได้รับคำยืนยันจากนายมณฑลสุดประเสริฐอธิบดีกรมโยธาธิการและผังเมืองว่า
การยกเว้นกฎหมายจะมีผลต่อเมื่อมีประกาศกระทรวงมหาดไทย
กำหนดบริเวณห้ามก่อสร้างดัดแปลงหรือถอนเคลื่อนย้ายใช้หรือเปลี่ยนการใช้อาคาร
รวมถึงประกาศกรมโยธาธิการและผังเมืองกำหนดหลักเกณฑ์การใช้ประโยชน์ทรัพย์สินเท่านั้น
และประกาศดังกล่าวจะมีผลบังคับใช้จนกว่า
กฎกระทรวงให้ใช้บังคับผังเมืองรวมและกฎกระทรวงหรือข้อบรรยัติท้องถิ่น
ตามกฎหมายควบคุมอาคารในเขตเศรษฐกิจพิเศษจะประกาศใช้
ซึ่งจะเข้มข้นครอบคลุมและชัดเจนกว่ากฎหมายผังเมืองปกติ
ของพรบคุ้มคารมาประกาศใช้ไปแทนก่อนเพราะว่าการออก
ส่วนตัวผังรวมตัวจริงขณะนี้เราก็ทำอยู่นะครับ
แต่ว่ากระบวนการ ออกกระทรวงผังเมืองรวมมันมี สิบแปด ขั้นตอน

ความหมายคือว่าเราออกประกาศกระทรวงฉบับนี้

เมื่อกฎกระทรวงผังรวมในเขตเศรษฐพิเศษ
ตัวจริงเสร็จก็เอามาบังคับใช้แทน
ก็ผมคิดว่าเป็นผลดีครับไม่มีเรื่องเสียหายเลยครับ
ผมก็ไม่รู้ว่าเขาอ้างอย่างเงี้ยแล้วผมก็ถามตัว
แต่ในมุมมองของนายสมนึกจงมีว
ศิลป์ผู้แทนเครือข่ายและกลุ่มเครือข่ายภาคประชาสังคม

มีผลเป็นการยกเลิกหลักประกันในการคุ้มครองสิทธิ
สิ่งแวดล้อมของชุมชนตามกฎหมายหลายเรื่อง

เกิดจากการมีส่วนร่วมของประชาชนในพื้นที่
อีกทั้งยังเอื้อประโยชน์กับกลุ่มทุน
ในการบริหารจัดการพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษ
โดยละเลยกระบวนการกันกรอง
การพัฒนาที่ถูกต้องและเหมาะสมกับชุมชน
จึงยืนยันเดินหน้าเรียกร้องต่อไปจนกว่าจะบรรลุผล
สำหรับข้อแตกต่างของผังเมืองรวมเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษ

คือจะกำหนดแนวทางการใช้ประโยชน์ที่ดิน
ระบบคมนาคมขนส่งสาธารณูปโภคและสาธารณูปการ
สอดคล้องเชื่อมโยงกับทั้งพื้นที่
แต่ผังเมืองรวมเดิมจะกำหนดแค่พื้นที่บางส่วน
เช่นชุมชนและเทศบาลเป็นต้น
นอกจากนี้องค์ประกอบการวางและจัดทำผังเมืองรวม
เป็นไปตามพรบการผังเมืองฉบับที่ สี่ ปี สองพัน
ซึ่งมีรายละเอียดมากกว่าพรบการผังเมืองเดิม
ทั้งประเภท ชนิด ขนาด ความสูงของอาคาร
ขนาดแปลงที่ดินที่จะอนุญาตให้สร้างอาคาร
ซึ่งฝ่ายราชการควรต้องทำความเข้าใจกับชาวบ้านในพื้นที่
เพื่อให้พวกเขาได้มีส่วนร่วมในการตัดสินใจเช่นกัน
รพิพันธ์เรือนสีข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน